ไปดูการแข่งขันกีฬากับสีสันการแข่งขัน
นี่เลยนะครับมวยปล้ำชายหาดจัดการแข่งขันกันที่กำแพงเพชรครับ
มีทั้งหญิงทั้งชายนี่ดุเด็ดเผ็ดมันนี่แหละ
เป็นการแข่งขันที่วัดพละกำลังกันเลยทีเดียวกับมวยปล้ำชายหาดชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
แข่งขันกันที่สนามกีฬามวยปล้ำชายหาดอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรโอ้โห
มีนักกีฬาเข้าร่วมชิงชัยถึงสี่ร้อยคู่นะครับ
ลูกเด็กเล็กแดงพ่อมงพ่อแม่เขาก็พากันมาเชียร์กันมาดูกันอยู่ขอบสนามเลยครับ
หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นนะคือมวยปล้ำเนี่ยอาจจะเคยดูกัน
มวยปล้ำส่วนใหญ่เขาจะแข่งขันกันในโรงยิม
แต่นี่คือมวยปล้ำที่แข่งขันกันบนชายหาดเป็นการแข่งขันกีฬาคืออะไร

ติกาของมันเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ
เขาจะแข่งขันกันสามนาทีเพื่อทำคะแนนกัน
จุดที่ได้คะแนนมีอยู่สามจุดก็คือ
จับเข่าทั้งสองข้างแล้วก็ฝ่ามือเนี่ยสัมผัสกับพื้นทรายคือจับคู่ต่อสู้นะ

ถ้าเป็นเข่ากับฝ่ามือจะลงแล้วจะได้แต้มหนึ่งแต้ม
แต่ถ้าเป็นหลังและสะโพกของคู่ต่อสู้ลงไปแนบกับพื้นได้หรือว่าหงาย
หลังลงไปได้ถูกต้องดันแล้วก็ลงไปคว่ำกับพื้นแบบนี้ได้เนี่ย
เอาไปเลยสองแต้ม อ๋อได้คะแนนเยอะกว่าแบบคว่ำหน้าลง
ใช่แล้วครับใครที่สามารถทำถึงห้าคะแนนได้ก่อนชนะไปเลย
โอ้ไม่ต้องแข่งครบ ไม่ต้องแข่งครบสามนาที
ไม่ยากเท่าไหร่กติกาเป็นแบบนี้ แต่ใช้พลังเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แล้วครับต่างประเทศเขาก็เล่นกันเก่ง เก่งนะเนี่ย
ของไทยเราก็เก่งเหมือนกันกับมวยปั้ม เพราะว่าเราผสมผสานมวยไทยเข้าไปด้วยไง
นี่แหละครับ น่าสนใจมากนะ